ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้าน
บาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดี

เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อ

ครับ คุณผู้ชมครับโรคร้าย

บรรทอนแค่ทางกาย แต่ไม่สามารถ
บรรทอนหัวใจนักสู้ของครอบ

ร้อมกันครับ ป้าชื่อสมหมายสาย
เลชื่อเล่นป้าหมาย
อายุห้าสิบปีอยู่จังหวัดปฐุมธานี
อยู่ที่แคมป์คนงาน
ครอบครัวป้าเนี่ยอยู่กันสี่คน
ก็มีลุงกับป้า
แล้วก็มีหลานแล้วก็มีลูกชาย
ป๊อกนี้คือจะเป็นหลาน
พ่อแม่เขาเลิกลากัน
ในช่วงนั้นป้าทำงานได้
ก็พอที่ว่าจะจุนเจือเอามาเลี้ยงได้
ก็เมื่อก่อนนี้ก็ ทำงานก่อสร้าง กับลุงได้

เป็นเบาหวานกระดูกทับเส้น
แล้วก็ไขข้อเสื่อมไขมันอุดตัน
คือป้าป่วยก็ทำงานไม่ได้ค่ะ
จะมีอาการหน้ามืดปวดแข้งปวดขา
ทุกวันนี้รายได้ก็มาจากลุงคนเดียวนะช่วงนี้
ลุงทำงานก็วันวันละสี่ร้อยถ้า
วันไหนถ้าได้เงินมาก็ต้องเก็บเก็บไว้
เผื่อที่ว่า ลูกหรือเมียได้หาหมอไว้ฉุกเฉิน
ตอนนี้น้องปลื้มเขาก็อายุสิบขวบแล้วค่ะ
น้องปลื้มป่วยเป็นทาราซิเมียตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ

เดือนหนึ่งจะไปสักอาทิตย์หนึ่ง
หรือบางทีบางเดือนก็ไม่ได้ไปเลย
ปกติแล้วเขาต้องเรียนอยู่ปสี่

สงสารลูกค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งพอเขาไปเตะบอลเขาวิ่งเขาอะไรเนี่ยเขาเหนื่อย
เวลาผมมีอาการหอบหัวใจมันจะเต้นเร็วครับ
มันจะรู้สึก หายใจเร็วขึ้นครับ
แล้วมันรู้สึกเหนื่อยครับ
บางครั้งผมก็กลัวตายเหมือนกันครับ
ตอนนี้ลุงแกก็ทำงานคนเดียวทำงานหนัก
ไม่เคยได้หยุดเลยคือว่า ต้องไปทำทุกวัน
ถ้าแกไม่ไปทำก็มันก็จะไม่มีเงินใช้
หรือเอาไว้ลูกเมียไปหาหมอ
มีอยู่วันหนึ่งที่ว่าไม่มีตังค์ไม่ได้ห่อข้าว

วันนั้นงานเท่าแก่เขาเยอะ กำลังฉาบอยู่ๆมาก็ หน้ามืดไปเฉยๆอะ
มือนี่ไปจับนั่งร้านจับไว้ ถ้าตกไม่รู้จะเป็นไงเลย
ตอนที่ผมเห็นตาจับหัวตาน่าจะหน้ามืดครับ
ผมก็เลยวางปูนแล้วขึ้นไปบนนั่งร้านครับ
บอกให้ตานั่งลงครับ พ่อต้องทำงาน
พ่อไม่เคยหยุดพักบ้านเลยครับ
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
อยากให้พ่อมีเวลาพักผ่อนมากกว่านี้ครับ ถ้าหยุด
บางทีกลับมาก็เห็นเขานั่งกินข้าวทำไมลูกกับเมียเรา
ถึงกินอดกินอยากอย่างนี้เนาะทำไมแค่นี้
จึงหาเลี้ยงลูกหาเลี้ยงหลานไม่ได้
แบบที่เราตั้งใจไว้อยากให้เขากินดีได้อยู่ดีอย่างนี้นะ
ผมก็อยากไปช่วยพ่อครับผมไม่อยากให้พ่อเหนื่อยครับ
การที่ผมป่วยมันทำให้ผมอึดอัดมากครับ
อยากจะช่วยพ่อก็ช่วยไม่ได้อยากจะช่วยแม่ก็ช่วยไม่ได้ครับ
ผมจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เต็มที่ครับ
เป็นไม่ได้ผมก็ไม่อยากป่วยมาเป็นแบบนี้ครับ
ป้าก็จะไปหาเก็บผักบุ้งเก็บผักสะเดา มาขาย
ผมพยายามจะช่วยแม่ครับ
เวลาออกไปเก็บผักกับแม่ครับ
ผมจะช่วยถือแล้วก็ช่วยเก็บครับ
เพราะแม่ขาไม่ดี กลัวแม่จะล้มครับ
เป็นห่วงแม่เวลาที่แม่เป็นเบาหวานแม่จะ หน้าซีดๆครับ
ถ้าแม่ไม่อยู่กับผมผมจะเสียใจครับ
ทุกวันนี้ผมไม่อยากให้เขาทำอะไรอยากให้พักผ่อน
อยากให้โรคไข้ไข้เจ็บหาย
เป็นห่วงเขาร่างกายเขาไม่แข็งแรง
ล่าสุดที่ป่วยรู้สึกปวดท้องมันปวดอยู่
ข้างในมดลูกเราเหมือนมันจะแตกมันจะล้าวออกอะ
พอดีหมอนัดก็เลยไปตามหมอนัด
เขาก็เลยตัดเอาเนื้อข้างในไปตรวจ ก็
ตอนนี้ก็ยังยังไม่รู้ผลค่ะ

ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยเราใครจะดูลูก

จะคิดว่าชีวิตจะเอายังไงจะอยู่ยังไงเลยเนี่ย
สู้กันยันชีวิตจะหาไม่
จะทำให้ดีให้ครอบครัวอยู่เป็นอยู่แบบไม่อดไม่อยาก
เราจะสู้ด้วยกันไปด้วยกัน
ถ้ามีเงินเนี่ยคือว่า เอาเงินก้อนนี้เก็บไว้รักษาลูกรักษาเมียให้หายขาด
ให้ลูกได้เล่าเรียนสูง
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ

ป้าหมายครับจริงแล้วเนี่ยป้าหมายป่วยจนทำงานไม่ไหวมานานหรือยัง

ก็เบาหวานนี่ก็เวลาเบาหวานขึ้นสูงเนี่ย
แล้วก็จะเหนื่อยแล้วปวดหัว ค่ะ
แล้วก็จะเป็นท้องเสียอะไรอย่างนี้
หมายก่อนจะมาในรายการเราเห็นบอกว่าไปรับการตรวจก้อนเนื้อด้วย
คุณหมอก็ตัดตัดชิ้นเนื้อไปตรวจค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ผล
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือว่าไม่อะไรอย่างนี้

กลัวตายกลัวกลัวไม่มีใครเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานและครอบครัวค่ะ
ไม่มีใครดูแลเขาอะไรเขาอย่างนี้ ถ้าไม่มีเราแล้วเขาจะอยู่ยังไง
เห็นบอกว่าลำบากกันจนว่าบ้านบอกว่ากินข้าวกับ

ข้าวต้มดีกว่า คือถ้าไปหุงเป็นข้าวสวย

เด็กกินข้าวต้มกันบ่อยไหมลูก

ข้าวต้มกับอะไรส่วนใหญ่พ่อต้มให้กินกับอะไรลูก

ถ้ามันไม่มีเลยอย่างนี้เราก็ต้องกินอย่างนั้นใช่ไหม

บ่อยมากไหมปลื้ม บ่อยครับ
จริงอาหารที่ปลื้มอยากกินมากเลยแล้วไม่เคยได้กินมีไหมลูก?

อย่างเช่นหมูกระทะครับ

เห็นบอกว่ามีข้างบ้าน เขาซื้อหมูกระทะมากินกันเหรอ?
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นลูกหนูเล่าให้ฟังสิ
ผมเห็นเพื่อนผมผมก็ขอเขาไปกินครับเขาก็ไม่ให้กินครับ

เขาวิ่งกลับมาหาแม่ แล้วเขาร้องไห้
แม่ครับว่าผมอยากกินหมูกระทะกับเขา
เขาก็ยกหนีแล้วไล่ผมกลับบ้าน
มันก็กอดลูกบอกว่าเออถ้าแม่มีตังค์เดี๋ยวจะพาไปกิน
เดี๋ยวไปหาซื้อมาให้กิน

นั่นเดี๋ยวพี่ให้ทีมงานพาไปกิน ได้
ไหมเอาไหม สักครั้งหนึ่งเนาะแม่เนาะให้ลูกได้กินนะ เอาครับ
ครับ ให้เขาได้กินเหมือนกับเด็กอื่นๆไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานเขาพาหนูไป
กินนะลูกนะ กินให้อิ่มเลยหนูอยากกินอะไรกินเลยนะลูก ลูกชาย กินก็กินน้อยเพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานต้องใช้แรงอีก ก่อสร้างครับผม

เช้าก็ไม่ได้กินเที่ยงก็ไม่ได้กินกินแต่น้ำ
คือความหมายอยากอยากให้เท่าแก่เขางานออกเร็ว

ก็เร่งให้เขาเลยไปมากันหน้ามันมืด
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็คือจะหงายท้องเหรอฮะ มันหน้ามืดก็จะ

หนูเข้าไปทำอะไรหนูแล้วหนูก็เข้าไปประคอง

พ่อผมยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเลยครับ จริงแล้วเนี่ยมันเครียดมากอะ
ตอนนี้เพราะว่าเราก็ไหนจะทำงานด้วย บางทีก็หันไปเห็นเมียก็ทุกข์ลูกก็ทุกข์อย่างนี้ครับแล้วมีวิธี
คลายเครียดยังไงได้ครับ คือเอาพูดแบบตรงๆนะ
บางทีก็ตดใส่ให้แบบเมียหัวเราะตดใส่ คือถามไทยว่าครอบฮะ
ครัวนี่แบบมีรอยยิ้มหน่อย คือความหมายก็ เลย ไม่
แล้ว พูดแบบ ง่ายๆเอา ก็ไม่ตดธรรมดา นะคุณเอเดินผ่านแม่มึงแม่
มึงแล้วก็เอียง ไม่ไม่อยากให้เศร้าไง
ถึงจะเศร้าก็ให้ตดเลยก็

แบบหมาวิ่งวิ่งไปฉี่อะ
แม่มึงแม่มึงก็ยกขาขึ้น
แล้วก็ เสียงดังมากแล้วก็เหม็น

บางทีเนาะมันแค่เครียดอะไม่รู้

เวลามันเครียดลมมันลงกระเพาะ
มาวะ ลมมาแล้ว
ขอคลายเครียดหน่อยสิวะ
เออก็ยังดีนะยังหารอยยิ้มกันได้
ปลื้มทำไมดูไม่ค่อยล่าเริงเลย
ลุงหนูป่วยปลื้มป่วยนะครับคุณผู้ชม

แล้วปลื้มทำยังไงปฐมพยาบาลตัวเองยังไงลูก
ก็มียาพ่นผมก็พ่นครับ
จริงแล้วเนี่ยตัวเล็กสู้ไม่ถอยเหมือนกันนะเรา

เหนื่อยหอบยังไงก็แบบช่วยงานพ่อแม่ตลอดเหมือนกัน
ครับ ช่วยยกปูนครับ ช่วยอะไรบ้างหลักเลยลูก
มันหนักนะปูนนะลูกปูนมั่งทรายมั่งอะ
แล้วมันไม่มีผลกับโรคหอบโรคหืดแล้วเหรอ?

แล้วหนูทำไงอะ ก็นั่งพักบ้างครับ
แล้วพอหายแล้วเราก็ทำต่ออย่างนี้เหรอ ใช่ครับ
มาน้องป๊อกบ้างบอกว่าป๊อกเอง
ก็ไม่ได้นิ่งดูดายเหมือนกันขยันขันแข็งเหมือนกัน

วันหยุดก็ไปช่วยตาครับ
แล้วไปทำก่อสร้างอย่างนี้ตอนนี้ก็ได้ค่าจ้างไหมลูก

บางวันก็ร้อยหนึ่งบางวันก็สองร้อยครับ
แล้วเวลาได้เงินไปไหนลูก ก็ให้ยายครึ่งหนึ่งผมครึ่งหนึ่งครับ
เก็บเอาไว้หยอดกระปุกเหรอลูกเหรอ เอาไปโรงเรียนครับ เห็นบอกว่ามีบางทีก็มีก็ไปโรงเรียนกันอย่างหนูได้ไปห้าสิบอย่างเงี้ยสมมุตินะ
แบ่งให้น้องด้วยอย่างนี้เหรอลูกเหรอ กินกันสองคนพี่น้อง ครับ
ผมดูแล้วครอบครัวของป้าและลุงไม่ท้อเลยจริงเนอะ
ทำกันแบบขนาดเจ็บไข้ได้ป่วย

ใช่จ้ะเวลา เอาสะเดาที่ไหนมาขายอะ
ก็ไปหาเก็บตามทุ่งนาไปตามคลองเนี่ยค่ะ
พอขายได้ไหมที่ช่วงที่เวลาขาย
วันหนึ่งบางทีก็ได้ร้อยกว่าบาทบางเต็มที่ก็สองร้อย
จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่สะดาวออกใหม่
ขายได้สามร้อยครั้งเดียวเลย
พอขายได้ก็ซื้อกับข้าวซื้อซื้อหมูซื้ออะไรมาให้ลูกกินอย่างนี้ค่ะ
ป้าหมายมาถึงเป้าหมายของเราบ้าง
ที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้เพราะอะไรครับ
อยากได้เงิน ไปรักษาตัวเอง
พอรักษาตัวเองให้หายและแข็งแรง
ก็จะได้ไปช่วยลุงเขาทำงาน แบ่งเบาภาระอีก อีกทีหนึ่งค่ะ
หมายผมถามหน่อยความหวังสูงสุดในชีวิตเลยตอนนี้ครับ
หวังของป้าหมายเลยคืออะไร?
อยากให้ครอบครัวสุขสบายแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
คุณผู้ชมครับถ้าวันนี้เรายังมีลมหายใจ
ก็ต้องต่อสู้ไปเพื่อวันพรุ่งนี้
และผมเชื่อนะครับว่าสักวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเรา
อย่างเช่นวันนี้ก็จะเป็นวันของครอบครัวของป้าหมาย
จากจังหวัดปฐุมธานีที่มาขอโอกาสบนเวทีต่อชีวิตแห่งนี้เพื่อพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
และลุ้นเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่

กำสะดาวแล้วนำไปแขวนจำนวนยี่สิบกรัม
ภายในเวลาสามนาทีครับ

อรุณสวัสดีครับ